ไปดูอย่างอื่นบ้างดีกว่ามะพร้าวค่ะ
ที่จังหวัดสตูนมีมะพร้าวแตกยอดออกมาเป็นรูปร่างประหลาดจ้า
ประหลาดแค่ไหนล่ะตามไปดูเลย

บอกเลยว่าอย่ารอช้ารีบมาดูของแปลก
แปลกที่ว่าก็คือมะพร้าวต้นนี้มันมียอดที่หงิกหงิกงองอ
เห็นอย่างนี้หลายคนบอกเซียนพญานาคอะสิ
แต่บางคนบอกเฮ้ยเหมือนมังกรเลยเหมือนมังกร มังกรมังกร

เขาบอกอย่างนี้ว่าต้นมะพร้าวต้นนี้อายุประมาณสักสามปีได้แหละ
มันเกิดอยู่ข้างลำคลอง
ต้นอื่นก็มีเหมือนกันนะแต่ว่ามันปกติดี
แต่ไอ้ต้นนี้นี่สิยอดมันแปลกตอนแรกเนี่ยก็กลัวว่ามันจะตาย
ก็เลยตัดเล็มทางมะพร้าวไปอีก
ปรากฏว่าไอ้ยอดที่เหลือนี่นะคะมันไม่ยอมตายไม่ยอมร่วงไม่ยอมหล่น
แต่มันเกิดออกมาแล้วหงิกงองอลักษณะเหมือนพญานาค

เพื่อนบ้านบางคนบอกเอ้ยเหมือนมันมังกรนะมังกรมังกรล่อแก้ว
ว่ากันไปค่ะบางคนเห็นเป็นอักษร
บางคนเห็นเป็นตัวเลข
แล้วแต่จะคิดเลยแล้วกันคุณผู้ชม
แต่ถามว่าเอ้าที่นี่เขาทำพิธีกรรมขอกันยังไง
ไหนแป้งไหนทูบอะไม่มีค่ะ
เพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวมุสลิม
ก็เลยไม่ได้มีพิธีกรรมเหมือนชาวไทยพุทธ
ที่จะต้องมีแป้งมาทามีทูบมาไหว้
ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีดูด้วยตาก็รู้แล้ว

ไอ้ทางมะพร้าวหรือต้นมะพร้าวที่มันแทงหน่อออกมาแบบนี้

เราบอกพี่กัดบ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่หกตำบลแหลมสน

บอกเจ้าของบ้านเขาหน่อยแล้วกันว่าจะไปขอดูนะ
เออมันดูใหญ่เนอะ
ด้วย เออเอาชวนให้คิดว่าเป็นพญานาคใช่ไหม